เชื่อว่าก็คงจะเป็นทั้งอาหารว่าง
เป็นทั้งอาหารหลักของใครหลายคนที่ชื่นชอบ

อุดมศุกร์ซอยห้านะคะ

ไปกันง่ายคุณผู้ชมพอไปถึงร้านเนี่ยต้องบอกว่าร้านไคซินติ่มซำร้านนี้
เป็นร้านเล็กแต่รสชาตินี่โอ้โหเป็นที่ประทับอกประทับใจมาก
ความพิเศษคือสูตรติ่มซำเป็นสูตรต้นตำรับจากสิงคโปร์
สืบสารความอร่อยมายาวนานกว่าสิบห้าปีมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมนี่แหละ
เมนูอย่างที่เห็นโอ้โหน้ำลายน้ำลายสอเลยทีเดียวนะคะแล้วเข่งหนึ่งราคายี่สิบหกบาท
เป็นราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคากับวัตถุดิบแน่นอนนะคะไปถึงร้านทั้งทีแล้วคุณผู้ชม
ทำยังไงถึงจะได้ทาน ขั้นตอนแรกคุณเลือกเลยเมนูติ่มซำที่อยากทานเมนูไหนเมนูอะไร
จัดหนักจัดเต็มกุ้งก็ตัวโตมากเลยเต้าหู้ก็ชิ้นใหญ่นะคะแล้วก็มีแบบเมนูแบบเหมือนการ์ตูน
น่ารักให้เด็กด้วยครับพอเลือกได้แล้วค่ะทางร้านเขาก็จะวางเรียงซ้อนซ้อนกันเนี่ย
ประมาณแค่ห้าหกชั้นชั้นล่างสุดจะเป็นชั้นอาหารที่นึ่งสุกยากที่สุด
แล้วค่อยเรียงไล่ลำดับไปเพราะร้านเนี่ยใส่ใจเรื่องของการทำให้มันสุก
ในเวลาที่เหมาะสมคือหกนาทีเนี่ยทุกอย่างสุกพร้อมกันรับประทานได้เลย
ส่วนเมนูติ่มซำยอดฮิตที่ใครมาต้องสั่งคุณผู้ชมคะนั่นก็คือ กุ้งบล็อกเคอรี่ กุ้งบล็อกโคลี่
นี่เลยมีอีกนะ แน่นอนแล้วก็มีลูกชิ้นปลาแฟนซีก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ห่อกุ้ง ข้าวเหนียวบ้าจาง
แล้วก็ลูกชิ้นกุ้ง นี่แนะนำกันไปเลยเมนูยอดฮิตนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ อ๋อ นี่
โอ้โหน่าทานนะเห็นกันชัดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะแต่นอกจาก ลูกชิ้นปลาแฟนซี
โอ้โหดูแบบอาหารแน่นอนนะคะนอกจากติ่มซำคุณคะยังมีประเภททอดด้วยนะ
เปาครีมทอดไปลองกินไหมล่ะ มันจะแบบกรอบหวานนุ่ม
นุ่มเหรออันนี้ดิฉันมีหกบาททานได้
ที่เหลือหาจากใครล่ะ ดูไปดูไปก่อนเดี๋ยวคุณถึงเวลาเก็บ ค่ะทานอย่างเดียว
ตังค์ให้ได้แล้วไปทานกันมันไม่ได้แพงมากมายอะไร
อีกเมนูเด็ดหนึ่งสำหรับคนที่ชอบเครื่องตุ๋นยาจีน
ที่คาฮิซีนติ่มซำเขาก็มีด้วย
นี่ค่ะบะกุเตต้มซุปเครื่องตุ๋นยาจีนหอม
หอมพร้อมกับซี่โครงหมูด้วย มีฟองเต้าหู้นะ
อันนี้แหละปุด
เขาต้มเครื่องตุ๋นยาจีนนานกว่าร้อยนาทีนะคุณใบตองคุณชนะค่ะ
มันก็เลยได้น้ำซุปที่เข้มข้นกลมเลยล่ะ
มะกุเต๋เนี่ยมันต้องกินร้อนจริง
ถ้าเกิดว่ามันเริ่มไม่ร้อนมันเริ่มเย็นเมื่อไหร่เนี่ยมันจะขม
น้ำมันจะขมหน่อย เออ ใช่แล้วครับ ซุปยาจีน เขาเรียกอะไรนะ เครื่องตุ๋นยาจีนไง อ้าวไปคุยกับเจ้าของร้านเขาหน่อยสิคะ
เชิญแฟนรายการตลอดข่าวเช้านี้มาทานอาหารที่ร้านไข่ซินติ่มซำค่ะ
อยู่ที่อุดมศุกร์ระหว่างซอยสามซอยห้า
เปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มค่ะ
อ่าทราบเรื่องของวันเวลาเปิดแล้วจะไปยังไงล่ะคะคุณ
เดินทางง่ายเลยไม่ต้องขับรถให้ยุ่งยากลำบาก
แน่นอนค่ะไปลงที่อุดมศุกร์ค่ะคุณ
ก็เดินทางเข้าไปได้เลยนะคะตามเส้นทางรถไฟฟ้า
ลงรถไฟฟ้าเลาะไปนิดเดียวก็ถึงแล้วร้านนี้ไข่ซินติ่มซำนะจ๊ะ

แล้วก็เดินเข้าไปในซอยอุดมสูงจริงก็มีของกินเยอะนะ

พาไปทานอะไรอร่อยในอุดมศุกร์มาแล้ว

เข่งละยี่สิบหกบาทแป๊บนึง
บาท แป๊บนึงแป๊บนึง ขออีกหกบาท

นี่ลุ้นมากเลยเนี่ยไม่มีแม่แม่ขอยืมหกบาท